ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้เป็นที่สนใจขึ้นมาทันทีนะคะ
หลังจากที่จับทีมอุ้มฆ่าได้บางส่วนนะคะ

และการซัดทอดนั้นซัดทอดไปว่า
ผู้ที่จ้างวานฆ่าเสียตุ้ม
หรือว่าคุณพาสะพลผู้ตายเนี่ยนะคะ

วันนี้เราจะคุยกับผู้ที่รู้เรื่องราวนี้ทั้งหมดนะคะ
นับตั้งแต่ต้นจนกระทั่งค่อยคลายปมมาเรื่อย

กับการซัดทอดไปถึงพ่อบังเกิดเกล้า
ว่าเป็นผู้จ้างวานฆ่าลูกจริงหรือ

บินมาถึงเมื่อชั่วโมงนี้เองค่ะคุณผู้ชม
มาออกรายการมาเล่าให้ฟังคดีใหญ่คดีนี้นะคะ
พลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มภูมิสวัสดีค่ะท่าน

ถ้าคุณผู้ชมจำได้ท่านมากับภูมิกับพื้นที่
คดีใหญ่คดีหนึ่งในกรสินเหมือนกัน
ตอนนั้นเรื่องคดีน้องสโหน่นะคะเอาคดีนี้ก่อน
คดีนี้เนี่ยมันใหญ่ตรงที่บอกว่า
พ่อแท้ถูกซัดทอดว่าเป็นผู้จ้างทีม
อุ้มฆ่าลูกชายของตัวเอง

แล้ว ตามข่าวนะคะคือเขาขอมอบตัวกับผู้การ

เขายอมรับหรือเขาปฏิเสธคะ
ปฏิเสธครับ ว่าไม่ได้สั่งฆ่า
แล้วตอนที่ข่าวมาว่าซัดทอดเนี่ย
ตอนแรกที่จับได้เนี่ยสองคนก่อนป่ะคะทีมอุ้มฆ่า

คนนี้ให้น้ำหนักหรือว่าซัดทอดชัดเจนแค่ไหนคะ
ก็ซัดทอดนะฮะก็พูดตรงกันทั้งสองคน

ว่าได้รับการว่าจ้างจาก คุณ

ตอนที่ตำรวจเห็นคดีนี้เนี่ยนะคะ
ตามจับสองคนแรกได้เนี่ยยากไหมคะ?
ยากสิครับ เพราะคนหนีกับคนตามมันยากอยู่แล้วฮะ
ที่ที่ฉันถามว่ายากไหมเพราะเผอิญว่ามีประวัติว่าเคยเป็นทหาร

ฉันก็เลยถามว่ามันยากมันยากกว่าเดิมด้วยไหม
จากความที่เคยเป็นเจ้าหน้าที่ราชการนะคะ
คงยากครับเพราะเขารู้วิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐพอสมควร

ท่านเริ่มเริ่มจากอะไรคะในการตามมืออุ้มฆ่าสองคนนี้

พยานหลักฐานร่องรอยในที่เกิดเหตุร่องรอยที่คนร้ายทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ
เขาถือว่าเป็นทีมอุ้มฆ่ามืออาชีพไหมคะ?
ก็ถือว่า มีความ ชัดเจนเจนจัดพอสมควรนะฮะ

ที่ฉันถามแบบนี้โทษนะคะอย่าหาว่าไปพาดพิงหน่วยงานสังกัดเดิม
คือเป็นทหารเดิมมาก่อนเนี่ยทีนี้มาทำเนี่ยคือทำจนเป็นอาชีพแล้วหรือเปล่า

คิดว่าคงไม่ใช่เป็นอาชีพนะครับ
แต่ว่าก็อาจจะใช้อาวุธหลบหนีอันนี้อาจจะเชี่ยวชาญ
ก็อาจจะเรื่องการใช้อาวุธก็อาจจะก็คงมีฮะก็คงมีความเชี่ยวชาญ
พบศพของเสียตุ้มพาสะพลเนี่ยนะคะพบในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ท่านคุมอยู่

ระหว่างทางจาก กาฬสินธุ์ไปสกลนครนะครับ ตรงเทือกเขาภูพานนะครับ

ครับ เปลี่ยวมากครับ ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่เปลี่ยวหรือยังไง
บนบนเข้าเขตภูพานแล้วก็เป็นภูเขาแล้วฮะ
ก็ห่างจากกาฬสินธุ์ประมาณ หกสิบ กิโล ห่างจากอำเภอสมเด็จก็ประมาณ ยี่สิบ กิโล
ก็ถือว่าห่างไกลชุมชนมากเปลี่ยวมากครับ

แล้วจริงแล้วเนี่ยนะคะเรียนอ่านจากข่าวที่ออกมาเนี่ย
คือทีมอุ้มฆ่าเนี่ยตั้งใจจะฆ่าเสียตุ้มเนี่ยตรงนี้
หรือหรือมันบังเอิญหรือเป็นการวางแผนไว้อยู่แล้วมันออกมาเป็นแบบไหนคะ
คือผมคิดว่าเขาคิดว่าจะใช้พื้นที่บริเวณนี้นะฮะ
ระหว่างในที่เขาภูพานเนี่ยเพราะมันเป็นที่เปลี่ยวตลอดเลย
จากกรสินสกลนครเนี่ยแต่ว่ามาจุดตรงนี้ผมก็ไม่ทราบว่าตั้งใจหรือเปล่า
แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยใกล้ๆนั้นเนี่ยที่เขาเรียกผาเสวยเนี่ย
ก่อนหลายสิบปีแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นที่ทิ้งศพ
ที่ทิ้งศพหมายถึงว่าฆ่ากันแล้วก็มาทิ้งเพื่อปกปิดคดีทำนองนี้
แต่หลายสิบปีแล้วนะฮะ นะครับแต่พอทิ้งไปมันก็เป็นเหว ค่ะ
แล้วก็ก็จะสูญหายไปเลยเพราะว่าสัตว์ป่าอะไรก็มาแทะมาอะไรก็สูญหาย
ก็ ตาม ตามร่องรอยไม่ได้นะครับ ถึงเจอถึงเจอศพสมัยก่อน สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ย อ๋อค่ะ
วิทยาการยังไม่ทันสมัยนะครับจะตรวจพิสูจน์ว่าเป็นใครก็ตรวจไม่ได้
ดี เอ็น เอ ก็ตรวจไม่ได้นะครับการเปรียบเทียบภาคเชิงซ้อนก็อาจจะทำได้ในเขตกรุงเทพนะ
ต่างจังหวัดก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ง่ายต่อการที่จะปกปิดร่องรอยคดีนะครับ ค่ะ
ก็อาจจะจุดนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ
แล้วทีมทีมฆ่าจะรู้ประวัติได้ยังไงคะว่าที่นี่เป็นแบบนี้เขาเป็นคนในพื้นที่กาฬสินธุ์หรือเปล่าคะ
ตอนแรกเราผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่า คนที่จะมาจุดนี้ได้
จะต้องเคยเชี่ยวชาญภูมิประเทศนี้ในย่านนี้
ก็อาจจะเคยเป็นคนเกิดที่ในจังหวัดนี้หรือใกล้เคียงเป็นคนอีสาน

ปรากฏมีอยู่คนหนึ่งเป็นคนอีสาน นะครับแต่ไม่ระบุ
จังหวัดแล้วก็เคยคุ้นเคยกับ ที่พื้นที่ตรงที่เกิดเหตุ
พอสมควร ครับ ค่ะ ตอนที่พบศพเสียตุ้มเนี่ยนะคะ ลักษณะที่พบเนี่ย
คือห่างจากถนนเยอะไหมคะ ไม่เยอะฮะคือจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
เหมือนว่าเขาถูกยิงจาก ไหล่ถนนนะครับแล้วก็ กลิ้งลงไป
มันจะเป็นเหมือนกับลาดชันทางลาดลงไป กลิ้งลงไป ค่ะ
ก็ห่างจากถนนผมว่าสัก ห้าหกเมตรนะนั่นเองครับ ซึ่งก็คงจะลง
คือคือถ้าสมมุติเป็นภาพตัดลงไปลักษณะเหวเนี่ยคงลงไปลึก
แต่ว่าถ้าในแง่ของความห่างคือไม่มาก ไม่มากครับเต็มที่ผมว่า
สักหกเมตรได้คือคนเดินมาก็ต้องมองเห็น เราเราตึกสองชั้น
ได้นะคะหกเมตร อ๋อไม่ไม่ไม่ผมผมหมายถึงว่าระยะห่าง
จาก เส้นถนนขอบถนนไปถึงจุดที่พบศพเนี่ย
สักหกเมตร ไม่ลึกครับผมว่า แต่พื้นที่นี่ลงไปลึกไหมคะ
สักสักสองเมตรได้สองสามเมตร อืมตามตามข่าวตามข่าวเนี่ย
บอกว่าเขาเนี่ยโดนยิงจากข้างหลังจ่อยิงจากข้างหลัง ครับ
ริมทางคือเนื่องจากลงมาปัสสาวะ อ่าครับตอนแรกผม
สันนิษฐานอย่างนั้นว่าคงจะถูกยิงขณะปัสสาวะ
เพราะว่าสภาพศพเนี่ยกระดุมเปิดอยู่นะฮะกางเกง
ถูกถกอยู่ ค่ะอ๋อค่ะแล้วคนที่ท่านจับได้สองคน
แรกบอกไหมคะว่าตั้งใจฆ่าที่นี่หรือจริงแล้ว
เป้าหมายคือที่อื่นและเพราะถ้าสมมุติลงไปปัสสาวะแล้ว
จ่อยิงจากข้างหลังเนี่ยระหว่างที่ปัสสาวะเนี่ยเอ๊ะ
ตกลงวางแผนหรือไม่วางแผนเพราะถ้าใช้พื้นที่นี้
ไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้ตายลงไปเพื่อปัสสาวะ
ก็ได้ถูกไหมคะ เขาเขาบอกเขาเขาเขาเขา
เขาพูดว่าไม่ได้วางแผน แต่ผมก็ไม่เชื่อนะครับ
การจับตัวมาครั้งนี้เนี่ยนะคะคือตั้งใจเอามาฆ่าหรือ
แค่เอามาข่มขู่ ก็ คงตั้งใจมาฆ่าแล้วเพราะว่าฆ่า
จริงคือที่ฉันถามอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไร้เดียง
แต่เพราะเอิญพอมันไปโยงว่าเขาซัดทอดว่าพ่อ
เป็นคนจ้างวานให้ฆ่าลูกเนี่ยครับก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลง
แล้วคือเป้าหมายคือแค่ข่มขู่กันเพราะมีความขัดแย้งเนี่ย
ครอบครัวหรือว่าตั้งใจฆ่าไปเลยนะคะ ครับตอนแรกเนี่ยผมผมผม
คิดอย่างคุณจอมขวัญกันว่า เออเป็นไปไม่ได้หรอกที่พ่อ
จะมาฆ่าลูกอะ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มทีมอุ้มเนี่ย ไป
ทำเกินเลยคือจากการงานนอกสั่ง ก็แค่ว่าเอาไปแล้วก็อืม
ไปอาจจะไปเรียกค่าไถ่ จาก ลูกครอบครัวของผู้ตาย หรือ ค่ะ อืม
ว่าเอาทรัพย์สินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วพอไม่ได้
ดังที่ประสงค์ก็เลยฆ่าทิ้งเพื่อปิดปาก ตอนแรกผมคิดอย่าง
แต่พอจากการสอบ ก็จนมาถึงวันนี้ก็ก็พอ
จับคู่ ทีมอุ้มฆ่าได้เขาเขาพูดอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอน
ว่ามีการจ้างวานให้ฆ่า ซึ่งที่ซัดทอดพ่อเนี่ยคือสอง
คนแรกเลยใช่ไหมคะเพราะเห็นบอกว่าล่าสุดนี้ก็จับ
ค่อนข้างจะไม่เกี่ยวข้องน้อยนะฮะ ค่ะ สองคนที่สองคน
แรกที่จับได้เนี่ยเป็นคนยิงหรือเปล่าคะ?
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิงทั้งสองคน

ตามข่าวสารออกหมายจับทั้งหมดหกคน

ผู้จ้างวานเนี่ยคือคุณพ่อโดนซัดทอดเป็นผู้จ้างวาน

ส่วนอีกสามคนอยู่ในทีมอุ้ม
อีกสองคน เป็นพลเรือนหรือเป็นข้าราชการคะ
เป็นพลเรือนครับยืนยันได้ครับ ไม่ได้

แต่ที่จับได้สามคนเนี่ยเป็นอดีตทหารสองคน

ท่านคุยอะไรกับพ่อเขาบ้างคะ
คือจริงแล้วผมคุยกันสองรอบแล้วนะครับ

ก่อนที่ หลังจากเกิดเหตุใหม่ๆสักน่าจะสักสิบกว่าวันนะครับ
เชิญมาคุยกันก่อนมาสอบปากคำไว้ก่อน
ในฐานะพยานเพราะว่าเป็นพ่อก็ต้องเป็นผู้เสียหายของลูกถูกไหมฮะ
ถ้าลูกตายพ่อก็ต้องเป็นผู้เสียหายในการดำเนินคดีต่าง

ใช่ครับตรง ตอนนั้นเชิญมาในลักษณะแบบนี้
ใช่ฮะ ใช่ฮะแต่ว่าเป็นลักษณะเป็นผู้เสียหายก็ มาพูดคุยกัน ค่ะ ค่ะ
เขาก็เขาก็พูดพูดเหมือนอย่างที่ผมบอก

ไม่ได้คนสั่งฆ่า ตอนนั้น
ที่ผู้การสอบเนี่ยนะคะมีฉลับเข้าไปว่า
พ่อก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยไหม

ก็ให้เขาเล่ามาเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นยังไงยังไง
ตอนนั้นมีอะไรที่ได้จากพ่อจากการพูดคุยครั้งแรกบ้างคะ
ที่ได้ก็คือว่ามีการ กลุ่มคนบุคคลนี้

เข้ามาเอ่อ

ทีนี้ถ้าเรียนให้เล่าย้อนตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะ

ตัวเสียตุ้มถูกอุ้มไปจากโรงพิมพ์
ซึ่งเป็นที่ทำงานของเขาด้วยของพ่อด้วยถูกป่ะคะ

เอาแล้วตัวเสียตุ้มไปทำอะไรที่ทำงานนั้นถ้าไม่ได้ทำงานที่เดียวกันคะ
พ่อลูกก็ไปหากันปกตินะครับ

คือเริ่มต้นจากที่โรงพิมพ์เนี่ยด้วยลักษณะแบบไหน

ช่วงเช้าของวันที่สายๆนะฮะ
สักเก้าโมงสิบโมงเนี่ยของวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย
เขาไปคุณตุ้มเนี่ยเขาไปหาคุณพ่อเขาที่โรงพิมพ์ ค่ะ

อย่างที่เรื่องเป็นที่ที่ทราบอยู่เรื่องที่ดินอะไรอย่างนี้

ว่าจะให้กันยังไงอะไรอย่างนี้
แล้วไงต่อคะ

ยังไงคะคืออุกอาจคือเข้าไปบุกเลยอุ้มตัวไปหรือยังไงคะ
คงไม่ใช่อย่างนั้นแหละครับเขาก็เข้ามา
เขาเหมือนเข้ามาแบบว่าเป็นบอดี้การ์ดให้คุณพ่อ
เพราะว่าคุณพ่อเขา กลัวคุณตุ้มจะมาทำร้ายอะไรอย่างนี้
แต่มาในลักษณะบอดี้การ์ดมากกว่า ครับ ค่ะ
แล้วจากนั้นยอมขึ้นรถไปด้วยกันได้ยังไงคะ

คุณพ่อก็เล่าครับเพราะว่า เขาว่าคนกลุ่มนี้แต่งเครื่องแบบมา ค่ะ
ตอนที่คนกลุ่มนี้มาเอาตัวคุณตุ้มไปเนี่ยนะคะ

อยู่นะครับอยู่ครับ
แล้วมันเกิดขึ้นได้ไงคะคือพ่อก็บังคับก็รู้เห็นเหรอ?
ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะ คือมีมีทหารมาพูดง่าย
ทหารแต่งเครื่องแบบมา พ่อเขาบอกพ่อเขาก็คิดว่า

คุณตุ้มก็เชื่อว่ากลุ่มคนมีปัญหาจริง
เพราะฉะนั้นทหารสั่งให้ทำอะไรเขาก็ต้องเชื่อฟังถูกไหมครับ
ซึ่งเขาเล่าไหมคะตอนที่ท่านสอบว่าเขาอ้างว่าอะไร
ก็คือ คือพ่อคุณพ่อเนี่ยเขาก็บอกว่า
คุณตุ้มเนี่ยแบบมีท่าที่คุกคามอะไรอย่างนี้
ก็ทางทหารก็เลย
ไม่ใช่ผมผมตอนคำพูดไม่ใช่ทหาร
คือกลุ่มคนกลุ่ม เนี่ย กลุ่มคนที่แต่งชุดเครื่องแบบทหารมา
ก็เลยบอกว่าโอเคจะเอาตัวไป ตรวจ หายาเสพติด
เอาไปเข้าค่ายวิวัฒน์พลเมืองอะไรประมาณนี้ฮะ

เป็นลักษณะแบบนั้นทีนี้เสียตุ้มก็เลย

คือมีการจับตรวจปัสสาวะอะไรอย่างนี้ฮะ

ค่ะและนั่นแหละก็เลยเกิดเรื่องว่าตั้งแต่ที่กรุงเทพ
แล้วก็ไปจนกระทั่งถูกฆ่าตาย
โดยการเจาะยิงจากข้างหลังใช่ไหม

เสียชีวิตที่ถนน

ทีนี้คุณผู้ชมขอพักสักครู่
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะพอมีการซัดทอดกัน
มันก็เลยเป็นปมว่ามีความขัดแย้งกันมากขนาดไหน
มีคนถามตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำไปนะคะว่าข่าวนี้เนี่ย
พ่อจริงไหมเป็นพ่อกับลูกกันจริงหรือเปล่า

เป็นพ่อเป็นลูกในไส้ไหมเป็นพ่อบังเกิดกล้าวไหม
คำถามคือว่ามีความรุนแรงขนาดไหนในบ้าน
พ่อถึงถูกซัดทอดว่า
ให้กลุ่มนี้มาพาลูกไปฆ่าสักครู่
าเมนานทโตรธุรกิจ

ถูกยิงจ่อยิงจากข้างหลังนะคะ
แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่ใน
พื้นที่ข้างถนนระหว่างทางที่จะไป

แต่ว่าเท่าที่ฟังจากผู้การอภิชิตเนี่ย
คือเขาถูกอุ้มมา
จากพื้นที่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ

ทีนี้คดีนี้ที่มันใหญ่แล้วมันแดงขึ้นมา
ในห้าทีมอุ้มฆ่าได้เนี่ยซัดทอดเลยนะคะว่าคนที่จ้างวานเขาให้มา
ฆ่าเสียตุ้มเนี่ยคือพ่อแท้พ่อบังเกิดกล้าวเลยของเสียตุ้มเอง
ทีนี้ข่าวก็ตามออกมาค่ะว่าคุณวิรัตซึ่งเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้จ้างวานเนี่ย
ก็เข้ามอบตัวกับผู้การ ครับ ทีนี้ เรียนย้ำอีกครั้งนะคะคือ
คุณวิรัตเนี่ยปฏิเสธณตอนนี้ ถือว่าปฏิเสธ ปฏิเสธครับ ครับ
ปฏิเสธแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือปฏิเสธว่ามี มีการจ้างวานจริงแต่ไม่ได้ให้ค่าไม่ถึงขนาดนั้น

ก็คือบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สั่งให้ไปฆ่าแต่แต่สั่งให้เอาไป ดัดนิสัยอะไรประมาณนั้นจริงอันนี้จริงอืม
ซึ่งตามข่าวมีความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองในบ้าน
จริงอยากจะอธิบายนิดหนึ่ง๑๑๕ล้านเนี่ย

คุณวิรัตเนี่ยต้องไปใช้หนี้

คุณวิรัตก็จะเหลือเงินอยู่สิบกว่าล้านเท่านั้นเอง

แต่คุณตุ้มเนี่ยต้องการเจ็ดล้านอันนี้นี่คุณพ่อเขาพูดเองนะครับ
ผมไม่ได้พูด คุณวิรัตบอกว่าผู้ตายต้องการเจ็ดล้าน
เพราะว่าที่ดินที่ขายไปเนี่ยเป็นที่อยู่ของคุณตุ้มด้วย
ถ้าขายไปแล้วคุณตุ้มก็ไม่มีที่อยู่คุณตุ้มบอกขอเงินเจ็ดล้าน
ของคุณพ่อเพื่อจะไปซื้อบ้านอยู่ที่เชียงใหม่ นะครับ ค่ะ
แต่คุณพ่อบอกว่าเงินมันก็เหลือน้อยแล้วก็เขาบอกว่า
คุณพ่อก็เคยเล่าผมว่าเขาให้คุณตุ้มไปเยอะแล้วนะครับ
เอา เอางี้ละกันเขาจะไปซื้อคอนโดให้คุณตุ้มอยู่ประมาณ สักสองสามล้านบาท นะครับ ค่ะ
แต่คุณตุ้มก็ไม่ยอมเพราะว่าได้วาง โปรเจกต์ไว้แล้วว่าจะไปอยู่เชียงใหม่
จนสุดท้ายเนี่ยก็ถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้าเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย
ก็ถึงถึงไป ทวงถามกันแล้ว แล้วก็มีปัญหากัน ค่ะ
ตามข่าวเนี่ยคือสาเหตุมาจากเรื่องเงินก้อนนี้แหละ
ขอกันเจ็ดล้านแล้วคุณพ่อไม่ให้เนี่ยนะคะ
ไม่มีการทะเลาะหรือขัดแย้งรุนแรงจากสาเหตุอื่น
ที่น่าจะเป็นเหตุจูงใจให้คุณพ่อเกี่ยวข้องกับการจ้างวานเลยใช่ไหมคะ
ก็น่าจะมีสาเหตุเสียเดียวนะฮะ
ในครอบครัวนี้เนี่ยนะคะพอเกิดข่าวนี้เนี่ยจะได้ยินชื่อแค่สองท่าน
คือตัวเสียตุ้มผู้ตายกับคุณพ่อซึ่งถูกซัดทอดว่าจ้างวานเนี่ยนะคะ
เสียตุ้มเนี่ยเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ของคุณพ่อคะ
ลูกคนแรก คุณพ่อมีลูกหลายคนไหมคะ
หลายคนแต่ว่าก็คือมีท่านท่านคุณพ่อมีภรรยาหลายคนนะแต่ ว่าแต่ว่ามีทีละคนนะฮะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลิกล้างกันแล้วก็มีคนใหม่ แต่เสียตุ้มผู้ตายเนี่ย
เป็นลูกภรรยาคนแรก ลูกคนโตครับและเป็นลูกคนแรกด้วย
เป็นลูกคนแรกของคุณพ่อ แล้วเป็นลูกชายด้วย ครับ ครับ
ท่านให้น้ำหนักแค่ไหนกับกับเรื่องกับเรื่องเงินเจ็ดล้านนี้คะที่จะเป็นมูลเหตุให้
พ่อ มีส่วนต่อการจ้างวาน ซึ่งเขาเป็นลูกชายคนแรกอะ
ถ้าเป็นผมผมจะบอกให้ผมไปฆ่าลูกผมผมไม่ฆ่าฆ่าผมดีกว่าใช่ไหม
ก็ไม่ยอมรับว่าคุณพ่อจ้างวานเพื่อฆ่าถูกไหม

แต่คืออาจจะเหมือนกับให้ความร้อนแรงของอารมณ์เนี่ยปรับลงหน่อย

คุณพ่อรู้ไหมคะว่าคนที่มาเนี่ยบางส่วนเป็น ทหารมาก่อน

คือผมก็คุยกับคุณวิรัติแต่คุณวิรัติก็บอกว่า
คิดว่าเป็นเป็นเจ้าหน้าที่จริง เขาเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะฮะ อ๋อ อะเดี๋ยว

ตรงที่มาอ้างว่าเป็นบอดี้การ์ดให้กับคุณพ่อเนี่ย
ตัวคุณพ่อเองก็ไม่ได้รู้จักหน้าค่าตาสี่ห้าคนนี้มาก่อน

มีคนกลางติดต่ออีกที ครับ อืม ค่ะ งั้น

ถ้าสมมุติเป็นไปตามที่คุณวิรัติบอกผู้การเนี่ย
ก็คือก็เกินที่คุณพ่อคิดว่ามันควรจะเป็น

ตอนนี้ตำรวจมีพยานหลักฐานมากแค่ไหนคะ
ที่จะขมวดแล้วก็จบคดีนี้ได้หลังจากนี้
ก็เรามีพยาน หลักฐานแน่นหนาพอสมควร
ตำรวจชี้ได้เลยนะ

คือพยานหลักฐานมันก็

แต่ว่าก็ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนะครับ
แล้วก็ไปต่อสู้คดีกัน
ผมก็ยังไม่ได้ว่าท่านผิดหรือ ท่านถูกอะไร ครับ ค่ะ
จะมี พี่น้องประชาชนอาจจะ เอ๊ะคดี
นใจว่าเอ๊ะคดีอุกชะกันอย่างนี้ทำไมให้ประกันตัวกันง่ายๆใช่เหรอนะฮะ ก็คือหลักการให้ประกันตัวมันมีอยู่แล้วว่า มีอะไรบ้างที่จะให้ประกันหรือ
ผู้ต้องหามีการออกไปแล้วจะข่มขู่พยานไหม
ออกไปแล้วจะยุ่งเหยิงพยานหลักฐานไหม
ออกไปแล้วจะ ไป หลบหนีไหม

ก็บอกขอเชิญมาพบก็มาแต่โดยดี
แล้วก็ ท่านก็เดินจะไม่ไหวแล้วก็ไม่รู้จะไปข่มขู่ใคร
หรือจะไปยุ่งเหยิงกับใครได้
ตอนที่มาเมื่อเมื่อคืนนี้ก็ก็
ก่อนจะมาก็ล้มสะโพกล้าว
นะครับเพราะว่าต้องที่เห็นในรูปต้องพยุงประคองกันมา
นั่นไม่ได้ไม่ใช่ลักษณะการควบคุมคล้องแขนล็อกไม่ให้หนีนะฮะ
ลักษณะประคองค่อยเดินนะครับ
แล้วก็ดูแล้วก็โรคประจำตัวอายุเจ็ดสิบสามแล้ว

เราก็ดูแล้วเนี่ยถ้า ส่งเข้า เรือนจำเนี่ยก็คงจะ คงจะ
ก็คงจะเป็นอันตรายจะถึงกับชีวิตนะครับ

ก็เลยปรึกษากับ ผู้บัญชาแล้วก็เห็นว่า
ในเมื่อเขาขอยื่นประกันตัวก็ให้ประกันตัวไปนะครับ ค่ะให้ประกันตัว
หลังจากสอบสวนปากคำเสร็จแล้ว
ค่ะท่านคาดว่าอีกสองคน
จากห้าคนในทีมอุ้มฆ่าเนี่ยจะจับได้เร็วไหมคะหลังจากนี้
ว่าผมก็อยากจะให้ได้เร็วที่สุดนะ

ก็เบาะแสคงต้องมีแน่นอนนะ แต่ว่าเราก็พยายามตามอยู่ ค่ะ
แต่ว่าคนหนีคนตามมันก็คนตามก็คงจะลำบากกว่าคนหนีฮะ

สุดท้ายแล้วยังไงตอนนี้คุณพ่อคือคุณวิรัตเนี่ย
ก็อยู่ในอยู่ในสถานะของผู้ถูกกล่าวหาถูกไหมคะ?
ใช่ครับผู้ถูกกล่าวหาก็จะถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ครับค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราเชิญผู้การอภิชิตมาเนี่ยนะคะ
คือท่านต้องบินมานะคะท่านต้องบินมา
เพราะบอกว่าคือคดีนี้เนี่ยเกรงว่าถ้าให้เล่ากันไปคนละทีสองทีเนี่ย

เดี๋ยวรอต่อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวทางตำรวจต้องตามต่อนะคะ
ได้สามจากห้าแล้วสำหรับทีมอุ้มฆ่านะคะ
ส่วนผู้จ้างวานก็คือคุณพ่อเข้ามอบตัว

แต่ก็อยู่ในการจ้องมองอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าการซัดทอดเกิดขึ้นจากสองคนแรกที่จับได้จากทีมฆ่า

และนี่คือที่มาว่าทำไมเราเชิญผู้การมาจากกาลสิน

คดีที่ผู้จ้างวานมีความสัมพันธ์เป็นพ่อกับผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
หมดเวลาของรายการขอบคุณผู้การวันนี้นะคะ

คุณผู้ชมคะถามตรงลาไปก่อนอีกสักครู่

สวัสดีค่ะ